เจาะแจ๊ริมจอ
อัพแฟบอัปเปอร์ซ้ายหรือสไลด์ขวา
อินสตาแกรมของน้องหมากปริญแฟนแจ้กันหน่อยจ้า
แม่กิจกรรมเขาแน่นจริงนะคะเนี่ย
ทั้งกินข้าวจิบกาแฟ รีวิวตอบสารพัดคำถามกับแฟน
รวมถึงกิจกรรมนี้ด้วยขาดไม่ได้เลยจริง
นั่นก็คือการชมละครของแฟนสาวคิมเบอร์รี่เล่นเป็นนางเอก
อะอะไหนๆขอเปิดดูหน่อยสิมาแล้วมาแล้วสองเสน่หา
จะได้ตั้งใจดูละครที่แฟนเล่น
แต่ว้ายแฮปปี้ได้ไม่นานเพราะสไลด์ถัดมา
ปรากฏว่าหน้าน้องหมากกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วค่ะ

เป็นอะไรไปคะทำไมหน้าตาดูเซ็งๆขึ้นมาซะอย่างนั้น
ก็เห็นแท็กถึงคิมเบอร์รี่มีแซวกริ้วกราวกันอยู่ดี
แต่สายเผือกระดับตำนานอย่างเจ
ไม่พลาดถึงบางอ้อทันที เมื่อเหลือไปเห็นจอทีวีด้านหลัง
มาก บอกให้ไป
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ฉากละครมันบาดใจอะนุรับไม่ได้
ไหนเล่าสิลูกอาการมันเป็นยังไงคะหนุ่มหมากค่ะ
เจาะแจ๊ริมจอ
เอ็นดูอยากถามหาคนปลอบใจให้มาหาพี่แจ๊คนะจ๊ะ

เพราะว่าสองเสน่หาเขามีฝาแฝดค่ะ
คิมเบอร์รี่นั้นเป็นตัวร้ายนี่เป็นฝาแฝดตัวดี
ฝากหมากปรินด้วยนะคะ ติดตามรายการบันเทิงไทยรัฐ